มาดูความคืบหน้านะคะสำหรับกรณีน้องกิฟต์นะคะ
ที่ถูกผู้ชายสี่คนหิ้วออกไปจากออบิตผับที่จันทบุรี
แล้วก็ไปรุมโทรมจนน้องกิฟต์เสียชีวิตนะคะ
เรายังต้องตามต่อค่ะเพราะว่ายังไม่ได้มีผลการชนสูตรออกมา
ว่าน้องกิฟต์เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
เพราะว่าทางครอบครัวก็ยังสงสัยว่าน้องกิฟต์โดนวางยาหรือเปล่า

แล้วเรื่องของการข่มขืนเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไร
มากกว่าการข่มขืนไหมนะคะ
แล้วคนที่ก่อเหตุมีมากกว่าผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
พี่ชายของน้องกิ๊บบอกว่าประเด็นที่ติดใจสงสัยก็คือเพื่อนผู้หญิงของน้องกิ๊บด้วย

แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะทนายสงการอัจฉริยทรัพย์มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
แล้วก็ทนายสงการมีคลิปให้เราฟังหนึ่งคลิป
เป็นคลิปเสียงผู้หญิงที่บอกว่าเป็นเพื่อนของน้องกิฟต์
แล้วก็บอกว่ารู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนเป็นข่าวแรก
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่รู้จักกับผู้ต้องหา
แล้วทนายสงการก็บอกอีกว่าอยากจะให้ตรวจสอบเพิ่มเติมกรณีเงินในบัญชีธนาคารของน้องกิฟต์
หลักล้านเนี่ยเพราะว่ารู้มาว่าน้องกิฟต์รับแทงบอล
มันมีปัญหาเรื่องขบวนการพนันแทงบอลหักหลังกัน
หรือว่าจะฆ่าปิดปากอะไรยังไงหรือเปล่า
กับแบบเหมือนกับมีผู้มีอิทธิพลในจังหวัดตราด

เหมือนกับว่ารับพนันบอลเนี่ยค่ะแล้วมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง

มีประเด็นเรื่องของการพนันหรือเปล่า
วันนี้เนี่ยพี่ชายของน้องกิฟต์ออกมาบอกว่า
ไม่อยากจะให้ทนายสงการมาตามต่อในเรื่องนี้ละ
เพราะว่ายืนยันว่าน้องกิฟต์เนี่ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับ
เรื่องของการรับแทงพนันฟุตบอลอะไรเลย
พี่ชายบอกว่าเงินที่อยู่ในบัญชีของน้องกิฟต์
เพราะว่าน้องกิฟต์เขาทำธุรกิจขายของออนไลน์ด้วย
นอกเหนือใช่แล้วก็คือแบบไม่ได้ไปอัปเดตสมุดบัญชีธนาคารไง
เขาก็เลยรวบรวมแบบโอ้โหเป็นปีรวมยอดมาแบบนี้ค่ะ
ก็เลยอยากให้ทนายสงการจบประเด็นนี้ซะหน่อยนะคะ
นายนัทธวุฒิหอยสังพี่ชายของน้องกิฟต์ค่ะ
ก็บอกว่าได้ฟังการสัมภาษณ์ของทนายสงการอัจฉริยทรัพย
ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อวาน

ในอดีตมีบ้างแหละที่น้องกิฟต์จะเล่นพนันฟุตบอล

แต่ไม่ได้เป็นคนรับแทงบอล
ให้กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดตราด
ตามที่ทนายสงการให้สัมภาษณ์ในรายการเมื่อวานนะคะ
ประเด็นของการรับแทงบอลให้ผู้มีอิทธิพลเนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องสมุดบัญชีธนาคาร
ที่มีการเคลื่อนไหวเป็นหลักล้านบาท

ก็เพราะว่าน้องกิฟต์เขาขายของออนไลน์
แล้วก็ไม่ได้มีการปรับสมุดบัญชีมาหลายปี
ยอดรวมออกมามันก็เลยเยอะค่ะ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากจะให้จบประเด็นนี้สักทีนะคะ
เพราะเชื่อว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
สาเหตุที่ตัวพี่ชายเชื่อว่า
เป็นสาเหตุที่ทำให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ก็เพราะว่าน่าจะมีเรื่องส่วนตัวค่ะ
ระหว่างตัวน้องกิ๊บเองกับผู้ต้องหา
หรือไม่ก็ตัวน้องกิฟต์กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงนี่
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวสงสัย

กิ๊บคงไม่หมดสติขนาดนั้น
สงสัยว่ากลุ่มผู้หญิงจะรู้เห็นเป็นใจ
ให้กลุ่มผู้ชายกลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุหรือเปล่า แต่ผมอยากให้มันจบเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับที่น้องน้องตายหรอก เชื่อผมดิ ผมเป็นพี่ ผมรู้ คนเราเมื่อ
ต้องดำเนินชีวิตใช่ไหมก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยที่น้องมันเล่นน่ะ แต่ถามว่าน้องมันเล่นเยอะไหมมันก็ไม่ได้เล่นเยอะหรอกถามเป็นเจ้ามือใหญ่ไหมไม่ได้เป็นเจ้ามือใหญ่หรอก
มันก็แค่ว่าเออเล่นเล่นเล่นเล่นแทงไป

ผมก็ไม่รู้นะว่าทนายเขาต้องการอะไร

ผมพูดตรงเลยว่ามันไม่ใช่แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์

อะไรของธนาคารก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว

อาจจะมีสองหมื่นที่น้องขายเครื่องสำอาง

อาจจะไปเออบอลเข้าอย่างนี้อาจจะบอลเข้าแทงบอลเข้า
ได้บอลชุดสักสองพัน สามพัน สี่พัน
ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่เพราะผมไม่เคยเข้าไปยุ่ง

นี่แหละค่ะแล้วก็พี่ชายของน้องกิ๊บก็บอกว่า
จริงแล้วสิ่งที่ทางครอบครัวอยากรู้มากที่สุด

วางแผนอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ในวันเกิดเหตุเนี่ยเอาจริงแล้วก่อเหตุกันกี่คน
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อาจจะมีเรื่องส่วนส่วนตัวของของน้องเขา
ของน้องเขากับพวกนั้นหรืออาจจะเป็นพวกผู้ผู้หญิง
คือไม่รู้ว่าใครอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องเขา
ไม่งั้นมันน้องผมไม่หมดสติขนาดนั้นหรอก

กับไอ้พวกนั้นแหละแต่ไม่รู้มันมันทำพวกมันต้องการอะไร
มันต้องการอะไรถึงมาทำน้องผมตายนะ
สาเหตุหลักๆเนี่ยนะที่ผมอยากรู้นะ

แล้วน้องผมไปลงนั้นเจออะไรอีกมั่ง
ครับเนี่ยประเด็นหลักที่ผมสงสัย
เนี่ยค่ะดังนั้นพี่ชายของน้องกิฟต
ก็เลยบอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะว่า
ไม่รู้จุดประสงค์ของทนายสงการนะคะว่าต้องการอะไร
เพราะว่าเรื่องเงินในบัญชีเนี่ยครอบครัวไม่ติดใจแล้ว
คำตอบได้คำอธิบายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครบถ้วนแล้ว
แล้วก็ยังเคยอธิบายให้ทนายสงการเข้าใจในประเด็นนี้แล้วด้วย

เพราะว่าสิ่งที่ตัวพี่ชายสงสัยติดใจก็คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง
แย้งเรื่องส่วนตัวระหว่างน้องกิ๊บกับกลุ่มผู้ต้องหาหรือเปล่า
ตรงนี้อยากจะให้คลี่คลายประเด็นตรงนี้มากกว่า
ก็ดูเหมือนกับว่าทั้งทนายสงการแล้วก็ครอบครัวของน้องกิฟต์เนี่ย
ก็มองเหมือนกันว่ามันคงไม่ใช่แค่
มอมเหล้าแล้วก็พาไปรุมโทรมข่มขืนและเสียชีวิต
มีเรื่องอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่ามอมยงมอมยาอะไรพวกนี้
แต่เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยมองคนละอย่าง
นายสงการมองว่าเรื่องของเงินในบัญชีเรื่องของพนันบอลโต๊ะบอลอะไรหรือเปล่า
แต่ทางครอบครัวยืนยันว่าเรื่องพนันบอลเนี่ยไม่ใช่
เป็นเรื่องส่วนตัวความขัดแย้งกับกลุ่มผู้ต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ประเด็นสำคัญที่ทนายสงการออกมาเรียกร้องเมื่อวานก็คือ การชนสูตร มันรอนานมากแล้ว
อยากจะรู้ผลสักทีก็สองอาทิตย์กว่าแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะวันนี้เนี่ยตำรวจเชิญตัวนายนฤพลอภิบาลศรีเป็นอดีตสามีของน้องกิฟต์นะคะ
คือทนายสงการเนี่ยพูดพาดพิงว่าอดีตสามีของน้องกิฟต์รู้เรื่องในการรับแทงพนันฟุตบอลกับผู้มีอิทธิพลนะคะ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวไปสอบปากคำในฐานะพยานที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี
สอบปากคำทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ให้สื่อเข้าไปทำข่าวด้วย ครับ
คือก่อนหน้านี้ทนายสงการเชื่อว่าคดีนี้ค่ะเป็นคดีที่ไม่ธรรมดา
เพราะไปเจอเบาะแสสำคัญที่ถูกปกปิดก็คือน้องกิฟต์เป็นคนรับแทงพนันบอล
ส่งให้เจ้ามือบอลรายใหญ่ในพื้นที่ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุเป็นชนวนสั่งตายน้องกิฟต์นี่
แล้วก็มียอดเงินในบัญชีที่มันเข้าๆออกๆรวมแล้วนับล้านบาทเนี่ยมันน่าจะมีที่มาจากเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวย้อนไปฟังเสียงทนายสงการที่ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้แล้วหลังจาก สิบเก้า ข้อที่เรายื่นไป ปรากฏว่าความคืบหน้าปรากฏ ค่ะ
ตัวอดีตสามีนะครับของตัวน้องกิ๊บเนี่ย
ก็มาบอกกับคุณวุฒิซึ่งเป็นพี่ชาย
เขาก็บอกว่ากิ๊บเนี่ยนะครับ
อดีตเคยรับแทงบอล
ส่งให้กับใครบางคนที่จังหวัดตราด
แล้วก็เงินก็ผ่านบัญชีหลายคนเคยสงสัยไงครับ
วันนี้ผมทำสิ่งที่หลายคนสงสัย
เราเคยสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารหลายธนาคาร
เขาบอกว่าสมุดอัปเดตเป็นไปได้ไหมครับ
ว่าไม่เคยอัปเดตอยู่ปลดเป็นล้านเขาบอกว่า
ถ้าไม่มีเงินเข้ามันเป็นไปไม่ได้
คุณจะค้างไว้กี่ปีถามว่าถ้าไม่มีเงินเข้าจะเป็นล้านได้ยังไง
แสดงว่าเงินเข้าสอดคล้องกับทางคุณวุฒิที่บอก
บอกว่าเนี่ยแฟนน้องกิ๊บที่มีลูกกับน้องกิ๊บมาบอก
แล้วมันต่อจิ๊กซอไปนิดหนึ่งฮะจำได้ไหมที่บอกว่าไอ้หุ้นเสวนา
เสวนาคืออะไรที่มีการเม้นต่อท้ายกันมา
แล้วกิ๊บก็บอกว่าโดนถอนหุ้น
เสวนาถึงว่าการรับแทงบอลมันเป็นโค้ดเทคนิคเฉพาะ

คู่นี้นะแสนนึงคู่นี้สองแสนนะ
นี่คือการพูดคุยตกลงกันเพราะกิ๊บไม่มีปัญญาลงทุนอยู่แล้ว
ตกลงเสวนาไม่ได้เป็นชื่อสถานที่อะไรใด
แล้วก็ที่คุยกันในโซเชียลมีเดียที่มีการตอบกันกลับไปกลับมาเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นการหยอกล้อไม่จริงจัง

แต่มันสอดคล้องกับที่ตัวของคุณวุฒิมาบอก
มันสอดคล้องกันแล้วมันมีประโยชน์ต่อแนวทางสืบสวน

อย่างนี้แหละครับจะปรากฏจากสื่อสารมวลชน ค่ะ
ก็คือหนึ่งเป็นตัวกลางในการรับเงินในการแทงบอลก็ส่งให้ตัวเจ้ามือ
เสร็จแล้วเนี่ยกำลังสันนิษฐานนะฮะจากประสบการณ์ที่เราติดตามข่าว
พวกที่แทงบอลทั้งหลายถ้าเบี้ยวนะครับ
ไม่ถูกกระทืบถูกทำร้ายบางครั้งก็ตาย
เป็นที่รู้กันในวงการ
สามีเขาทราบไหมคะว่าทำให้ใครหรือทำกับใคร
จริงแล้วเขารู้ถ้าสอบเชิงลึกนะเอามาสอบ
และที่สำคัญเรากำลังมองประเด็นว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูหรือเปล่า
ทนายสงกรานบอกว่าดูจากข้อความที่คุยกันมันเป็นรหัสลับ
ของคนที่เขาแทงพนันฟุตบอลกันเป็นอาชีพ
เราก็ไม่รู้เขาใช้รหัสอะไรกันนะ
ก็ต้องรอตำรวจแล้วว่าตำรวจเขาจะสรุปว่ายังไงนะครับ